ผู้ปกครองชาวเขาพาลูกสาววัย สิบสอง ปี
เดินทางข้ามดอยอินถนนนะคุณ
เพื่อจะไปร้องที่ศูนย์พิทักษ์เด็กเยาวชนและสตรี
หลังจากถูกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและก็แพทย์ประจำตำบลคมขืน
จนลูกสาววัย สิบสอง เนี่ยท้องได้ ห้าถึงหก เดือนแล้วครับ
ถอนหายใจก่อนนะเด็กตัวแค่นี้เองนะฮะ

ผู้ปกครองชาวเขาเผ่ากะเหลี่ยงในอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
ได้พาบุตรสาววัยสิบสองปีเข้าร้องทุกข์กับพันธ์ตำรวจเอก
ธีรพลอินทรฤทธิ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์พิทักษ์เด็กเยาวชนและสตรี
บอกว่าบุตรสาวถูกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านภายในหมู่บ้าน
แล้วก็แพทย์ประจำตำบลล่อลวงไปข่มขืนกระทำชำราวที่บ้านพัก
จนตอนนี้เด็กตั้งคันได้ ห้าถึงหก เดือนแล้ว
จึงได้พามาแจ้งความกับสารวัตรสอบสวนสพแม่แจ่ม
แต่ว่าคดีไม่คืบหน้านะครับ
แล้วก็ถูกตำรวจบอกว่าให้เจรจากลายเกลี่ย

แล้วก็ให้ยินยอมยินยอมกันไปยอมกันไปรับเงินกันไป
แต่ว่าทางครอบครัวผู้เสียหายบอกไม่ยอมนะครับ

แต่ทางญาติของผู้ถูกกล่าวหายังไม่ละความพยายาม

ให้รับเงินไปซะแล้วก็ขอให้ถอนแจ้งความ
ตนเองจึงพาลูกสาวหนีไปหลบซ่อนตัว

เพื่อตรวจร่างกายแล้วก็ภาวะการตั้งคัน
ก็พบตั้งคันได้ ห้าถึงหก เดือนแล้ว
ขณะที่ภูมิกับสพแม่แจ่มบอกว่า
คดีที่เกิดขึ้นทางสารวัตรสอบสวนได้รับแจ้งความ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้หมดแล้ว

และการยุติการตั้งคันของเด็กจากแพทย์
ว่าคงต้องใช้เวลาอีกหลายวัน

ตำรวจสพแม่แจ่มได้ทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมา

หากถูกญาติหรือผู้ถูกกระทำคมขู่
ก็ให้ร้องต่อตัวเองได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คือผู้กำกับลงมารับเรื่องไว้เองแล้วนะครับ
หลังจากที่คุณแม่พาไปร้องที่ศูนย์พิทักษ
เยาวชนและสตรีนะครับ